ดูลีลาเขาหน่อยซิว่าแต่ละตัวเนี่ย
จะโยกย้ายใส่สะโพกจะยกขาขนาดไหนนี่

เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ผมว่างดงามนะ

แล้วดูสิม้าแต่ละตัวที่เอามาประชันความเก่งในการเต้นเนี่ย
ชมรมม้าแห่นาคแห่งประเทศไทยเขาแบ่งประเภทไงคะ
เป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่อันนี้ตามขนาดของหมา
แล้วก็ม้าสวยนะแล้วก็แต่งสีสันสวยงามเลย
เขามีกติกาด้วยนะคุณคือม้าทุกตัวจะต้องเต้นตามจังหวะเพลงแตรวง
แล้วก็ควบคู่ไปกับการออกลีลาโยกย้ายซอยเท้ากระโดดด้วยขาหลังแบบนี้ค่ะ
แล้วแต่งตัวเนี่ยต้องสำคัญนะแต่งองค์ทรงเครื่องให้แบบสวยงาม
เหมือนกับเป็นม้าแห่นาคอะค่ะการประชันความงามนี้จัดขึ้น
ภายใต้ลานวัดใหญ่นครชุมที่ตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
กิจกรรมนี้ค่ะชาวบ้านเขาดูสิคะมากันจากทั่วทุกสารทิศจริง
ไม่ใช่แค่ที่ราชบุรีนะจากนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรีจังหวัดอื่นเนี่ย
พาม้ามาประชันความสวยและความเก่งรวมแล้วมีม้าเป็นร้อยตัวเลยนะคะ
โดยประธานชมรมม้าแห่นาคแห่งประเทศไทยอย่างนายประชุมจันมา บอกว่าการประกวดม้าเต้นแห่นาคปีนี้
จัดขึ้นเป็นปีที่ยี่สิบติดต่อกันแล้วนะคะการจัดกิจกรรมนี้เนี่ย
เป็นการสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมเป็นการอนุรักษ์อาชีพม้าเต้นแห่นาคไม่ให้เลือนหายไป
แล้วก็ตามความเชื่อของชาวพุทธที่บวชเนี่ยจะนิยมขี่ม้าแห่นาคจากบ้านไปวัด
ก็เปรียบเสมือนสมัยพุทธกาลนะคะที่เจ้าชายสิทธะเนี่ยได้เสด็จออกผนวด
ม้ากันทกะเป็นภานะแล้วก็เสด็จหนีออกจากเมือง
่งตรงไปยังแม่น้ำอโนมานาธีแล้วก็ประทับนั่งบนกองทราย
ทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขันหลังจากนั้นเปลี่ยนชุดผ้ากาสาวพัฒน์
แล้วก็มีการบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จมรรคผลเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลาต่อมา